เหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของการรุมทำร้ายร่างกายเหมือนกันนะคะ
เป็นเหตุการณ์สี่รุมหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กัน
คนที่ท้วมใส่เสื้อสีแดงเนี่ยค่ะเหมือนกับเป็นหัวโจก
พาคนไปรุมทำร้ายผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำแขนยาว
เดี๋ยวลองดูนะคะเหมือนกับคุยกันก่อนแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
ผู้ชายรูปร่างทวมเสื้อสีแดงเริ่มก่อนสาวหมัดใส่แล้วหลังจากนั้น
ก็ไปรุมกันแบบนี้ค่ะ สี่รุมหนึ่งแบบนี้ค่ะ โอ้โห
มีแบบโอ้ทั้งกระทืบเอาหมวกกันน็อกฟาดเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะซอยแพร่กษาสองจังหวัดสมุทรปราการ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะมากแล้วคนก็วิจารณ์หนักมากว่าไปรุมเขาแบบเนี้ย
โอ้โหมันแมนมากเลยไปรุมผู้ชายคนเดียวเนี่ย
ตัวหัวโจกนี่นะคือถ้าไม่มีพวกเยอะอยู่ข้างหลังจะกล้าอย่างนี้ไหม
ราการบอกว่าเขาเอาคลิปเนี้ยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญไปแจ้งความกับตำรวจนะ
ดำเนินคดีกับกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะตัวคนเจ็บเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ตัวเองเนี่ยกำลังซ่อมรถจักรยานยนต์ช่วยพ่ออยู่ที่หน้าห้องเช่า
ในซอยแพร่กษาสองอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ตัวเองกับพ่อเพิ่งย้ายมาจากที่อื่นอยู่ที่นี่ได้แค่สองเดือนเองค่ะ
มีรถจักรยานยนต์วัยรุ่นคนนึงขี่เข้าซอยผ่านหน้าห้องเช่าของตัวเองไป
แล้วก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดัง
ตัวคนเจ็บบอกว่าตัวเองก็เลยตะโกนถามไปว่าจะเบิ้ลเครื่องทำไมวะ
วัยรุ่นคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอยไปแต่ผ่านไปห้านาทีค่ะ
ทีนี้กลับเข้ามาไม่ได้มาคนเดียวมากับพวกเพียบเลยแบบนี้ค่ะ
แล้วผู้ชายรูปร่างทวมที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยค่ะไปถามเลยว่าไปทำร้ายน้องเขาทำไม
หาว่าไปตบหัวน้องเขาก่อนทีนี้เลยมารุมเลย
ตัวคนเจ็บบอกว่าตอนนี้นะคะเบ้าตาซ้ายกกหูซ้ายที่ท้องเนี่ยโอ้โห
ได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะคะเพื่อนบ้านกับพ่อเนี่ยที่อยู่แถวนั้นก็ต้องมาช่วยกันห้าม
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยพากันขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
เพื่อนบ้านก็พาเขาเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
พอไปโรงพยาบาลเสร็จเขาก็ไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
จากบ้านที่อยู่ใกล้กันนำมาเป็นหลักฐานไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุกลุ่มนี้มาดำเนินคดีนะคะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ที่หน้าร้านซ่อมรถในซอยแพร่กษาสองจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาก็อยู่ที่นี่วันนี้ทีมข่าวของเราไม่เจอน้องที่ถูกทำร้ายนะคะ
แต่ว่าเจอญาติเขาก็ให้ข้อมูลว่าคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปทำงานกว่าจะกลับมาก็ดึก
ญาติบอกกับทีมข่าวของเราว่า หลานของเขาเนี่ย ล้างรถอยู่หน้าบ้าน
แล้วกลุ่มวัยรุ่นจากซอยแพร่กษาสี่ขี่รถจักรยานยนต์กันมามาที่บ้านเช่าหลังนี้ค่ะ
แพร่กษาสองคือซอยติดกันครับแล้วก็มารุมกระทืบหลานชายของตัวเอง
แล้วก็อ้างว่าหลานชายของตัวเองเนี่ยไปตบหัวน้องในกลุ่มซึ่งหลานชายไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยลากหลานชายเนี่ยจากฝั่งตรงข้ามแล้วก็มารุมกระทืบรุมทุบรุมตีใช้หมวกกันน็อกทุบตี
พ่อก็ไปช่วยตัวพ่อที่ไปช่วยลูกชายเนี่ยก็ถูกลูกหลงไปด้วย
แต่ว่าญาติที่อยู่แถวนั้นนะคะเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
ก่อนหน้านี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ เคยไปรุมทำร้ายร่างกายคนในซอยจนได้รับบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าเอือมระอากับวัยรุ่นกลุ่มนี้มากค่ะ
ฟ้องบอกว่าเนี่ยหลานเราอะ ไปตบหัวเขา แล้วเขามาถึงไม่ได้ถามอะไรเลยลุมบอลเลยลุมบอลหลานเราเลย

มีมีดเล่มหนึ่งแต่ใช้ตอนแรกใช้ใช้มือใช้เท้ากระทืบ

ตีเขาหน้าเขาหลานเราก็ไปแจ้งความ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้กลุ่มนี้เนี่ยเคยมามีปัญหาคนในซอยด้วย
มีก็นี่ไง
หมดเลยฟันฟันหักหกเจ็ดซีก
บอลแล้วมันมาส่งที่นี่ด้วยนะ พ่อมาส่งด้วย เออลากมา
เนี่ยค่ะ

จริงคุณป้าก็บอกว่าเนี่ยไม่เชื่อจริง

หลานชายจะไปตบหัวคู่กรณีก่อน
เพราะว่าก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้แค่สองเดือนนะคะ
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น
ซอยแพร่กษาสี่ซอยถัดไปเนี่ย
ไม่เคยไปทะเลาะไม่เคยไปมีเรื่องกับใครมาก่อน
แล้วตัวหลานชายวัยยี่สิบหกที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยค่ะ
คุณป้าก็บอกว่าเขาเป็นคนตั้งใจทำงานนะ
ก็ตื่นเช้าไปทำงานกว่าจะกลับมาก็ค่ำมืด
ไม่มีเวลาไปมีเรื่องมีราวกับใครหรอก
หลังเกิดเหตุก็แจ้งความดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
อันนี้ฝั่งคนเจ็บเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
แพร่กษาซอยสองกับแพร่กษาซอยสี่นะ

โอ้โหแต่ว่าทางฝั่งซอยสี่นี่กินพื้นที่แผ่อนาเขตมาเหลือเกิน

เดี๋ยวไปดูทางฝั่งซอยสี่มั่งแพร่กษาสี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปดูหน่อย

ไปตามหาวัยรุ่นคู่กรณีที่ก่อเหตุเมื่อวาน
พี่อ้วนเสื้อแดงเขาอะได้รับข้อมูลจากทางฝั่ง ของใช่ค่ะ
บอกว่าอันนี้ฝั่งวัยรุ่นที่ก่อเหตุที่ไปรุมยำเขานะ
บอกว่าหลังจากที่ยกพวกไปรุมยำรุมกระทืบ
เขาแล้วเมื่อช่วงกลางวันนะเมื่อวานเนี่ยนะ

กลุ่มวัยรุ่นที่โดนทำร้ายยกพวกมาที่บ้านของคู่กรณีเป็นสิบ
นี่น้องเขาให้ข้อมูล มากันพร้อมอาวุธครบมือเลยทั้งมีดทั้งปืน
บุกมาที่บ้านพักเพื่อจะตามหาตัว คนที่อ้วนใส่เสื้อสีแดง
ซึ่งนางสาวกาญจนามิตรสันเทีย นะฮะ เขาอยู่บ้านนี้
มาหาตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุเมื่อช่วงกลางวัน
ซึ่งนางสาวกาญจนาได้โชว์ร่องรอยบาดแผลที่บริเวณหัวเข่านี่ครับ
แล้วก็ที่หน้าผากด้วยให้ทีมข่าวของเราดูว่าเป็นรอยฟกช้ำเลยนี่พี่
เพราะว่าคู่กรณีมาถึงก็ถีบประตูบ้านเข้าไปเพื่อตามหาสามีของเธอ
เพราะคิดว่าเป็นคนพาพวกไปรุมทำร้ายผู้ชายที่อยู่ในคลิปวงจรปิด
มาถึงแบบนี้เลยถีบปึ้งเข้าไปเลย
ตอนนั้นตัวเองนอนอยู่กับลูกสองคนในบ้านก่อนที่ชายชะกันนับสิบคน
พร้อมกับชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจอีกสองสามคน
ถือทั้งมีดและปืนเข้ามาแล้วตะโกนโหกเวกโวยวายอยู่หน้าบ้าน
ตัวเองกับลูกกลัวมากเพราะไม่รู้จะทำยังไง
จากนั้นกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ก็วิ่งกรูเข้ามาถีบประตูทุบทำลายข้าวของ
เปิดประตูหาสามีตัวเองไม่เจอแล้วก็รีบกลับไป
แล้วก็ขู่ว่าถ้าเจอตัวเดี๋ยวจะยิงทิ้งให้ตายเลย
เขายืนอยู่เนี่ยประมาณสิบกว่าคน หนูกลัวหนูเลยวิ่งเข้าไปในห้อง
แล้วเขาเข้าใจว่าคิดว่าเป็นคนที่เขาตามหา
เขาก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็ถีบประตูเข้าไป
แล้วหนูกำลังอยู่หน้าประตูกำลังล็อกอยู่
คือถีบเข้าไปก็โดนหนูก็มีแผลนิดหน่อยแล้วก็
เขาก็เหมือนถือดาบถือมีดถือปืนอะไรกันมาค่ะ

มีอาวุธค่ะแล้วเขาก็ พูดว่าถ้าเกิดว่าเจอตัวยิงทิ้งได้เลย

ค่ะ เพราะว่าเขามาเราเขามาแบบไหนเราก็ไม่รู้

แต่หนูเขามากับตำรวจจริงแต่เขาไม่ได้มากับตำรวจที่อยู่ดูแล
ที่เขาไปแจ้งความไว้ เขามากับตำรวจที่อื่น
ใช่ค่ะเหมือนกับเขาน่าจะมีเส้นสายเป็นย่าอะไรของเขาอะค่ะ
อันนี้คือแฟนสาวของคู่กรณีนะน่าจะ
เป็นคนอ้วนเสื้อแดงละมั้ง
เขาบอกว่าเนี่ยตำรวจท้องที่ไม่ได้มานะ
แต่ว่าฝั่งนั้นพาตำรวจที่ไหนมาก็ไม่รู้
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าแฟนของเธอไปมีเรื่องมีราวกับกลุ่มคู่กรณี
หรือไม่อะไรยังไงรู้แต่ว่ามีเรื่องนั่นแหละ
พอมีเรื่องกลับมาที่บ้านก็เลยบอกว่าให้ออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพราะไม่รู้ว่าคู่กรณีจะย้อนกลับมาไหม
แล้วเมื่อคืนก็มาจริงตอนห้าทุ่ม
ซึ่งนางสาวกัญจนาก็เลยเดินทางไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
ให้ดำเนินคดีกับผู้บุกรุกในข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิการ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้คดีก็ยังไม่คืบหน้า
ทีนี้ก็เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็โดนอะ

ทีมข่าวของเราบอกว่าจริงแล้วสองซอยนี้ค่ะมันมีปัญหาทะเลาะกันขัดแย้งกันมานานแล้วนะคะ
แพร่กษาสองกับแพร่กษาสี่เนี่ยค่ะ

มันเดินไปมาหาสู่กันแบบใกล้อะค่ะ

แล้วก็มีบางครั้งเนี่ยมีการจับกลุ่มกลุ่มแว้นรถจักรยานยนต์ที่ไปเร่งเครื่องเสียงดังในซอย
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนในซอย
มีการแจ้งตำรวจไปด้วยว่าเออช่วยมาดูหน่อยนะ
มีแว้นเสียงดังนะมีเหตุทะเลาะกันบ่อยนะ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตำรวจก็ไม่ค่อยได้มาดูตรวจตราให้ชาวบ้าน

ก็เลยตอนนี้มันเลยมีปัญหาความขัดแย้งกันอยู่เนือง
แต่ครั้งนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งก็ถูกรุม
ไปตามหาสามีเขาแล้วเขาก็โดนทำร้ายด้วย ทีเนี้ยทางตำรวจก็เลยบอกว่าถูกแจ้งข้อหาทั้งสองฝั่งอะนะคะ ไปที่สภ.ครับ เมืองสมุทรปราการกันทั้งคู่แล้ว
เดี๋ยวจะติดตามกลุ่มคนก่อเหตุมาสอบสวน
ว่าจริงแล้วไอ้การทะเลาะวิวาดกันเนี่ย

ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ
ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายก่อน
แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย

ตำรวจในพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แก้ไขปัญหาให้หน่อยอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้เคยบาดเจ็บสาหัสกันมาแล้วเหมือนกัน

ว่าเมื่อคืนนี้ยกพวกไปบ้านเขาจริงหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่งั้นมันก็จะไม่รู้จบมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ
คือถ้าจะให้ตำรวจต้องมาคอยนั่งเฝ้า
ไม่ให้วัยรุ่นมันตีกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
คือเสียกำลังตำรวจที่จะไปทำงานอะไร
กับประชาชนอีกเยอะแยะใช่ไหม

ค่ะแต่ถ้ามันไม่เลิกอะ ก็ให้มันตีกันให้ตาย

อย่าตีกันนะอย่าแว้นกันนะ
อยู่กันดีนะช่วยกันเก็บขยะ
เวลาตีกันแว้นกันเอาโทษให้หนัก

ดีฮะ ให้อยู่คุกกันยาว